คุณผู้ชมครับพลเอกประยุทธ์นะครับ
ไปประชุมสภากลาโหม
แล้วก็อารมณ์ดีถ่ายรูปกับสื่อมวลชน
ในช่วงที่ฝนตกหนักเนี่ยที่ตกหนักเนี่ยนะครับ
ฝากนะครับสื่อมวลชนบอกนายกคนใหม่มาแล้วนะ

นี่ฮะอารมณ์ดีทีเดียววันนี้นะครับ
ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ

หลังจากเสร็จสิ้นการประชุมสภากลาโหมนะครับ

แล้วก็ระบุว่ายังไม่ได้ไปไหน
จากนั้นนะครับสื่อมวลชนก็ร้องเพลง
คนไม่สำคัญครับก็ทำให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ

ได้ฝากสื่อกับท่านว่าที่นายกคนใหม่ไปแล้วนะ

เมื่อถามว่าหลังจากนี้ท่านนายกจะทำอะไรต่อนะครับ
ท่านบอกว่ายังไงลองฟังดูครับ

เพลงนี้นี่ตอนนั้นนักข่าวไปถามใช่ไหมคะแล้วนายกก็พูด

นี่ วันนี้เลยร้องให้นายกฟังเลย
นักข่าวถามเรื่องการคุยกับคุณเศรษฐาทวีสิน
ด้วยว่าคุยอะไรกันบ้างเป็นยังไงกันบ้าง
เป็นการพบกันในเวลาที่เหมาะสมสมควร

ต่างคนต่างให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากเพราะว่าเวลามีจำกัด
ก็ฝากให้ดูแลทุกอย่างหน่วยงานความมั่นคงต่าง
ก็ทำความเข้าใจกันให้ดีท่านก็นะครับรับไป

หน่วยงานต่างก็พร้อมที่จะส่งมอบงาน
เพราะว่ามีข้อมูลต่างในการปฏิบัติราชการ
ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

ว่ากรณีที่นายเศรษฐาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี

จากพลเอกประยุทธ์ท่านว่ายังไงฮะลอง

ไม่ได้คุยอะไรกันมากนักเพราะมันเวลาก็จำกัดใช่ไหม ก็ก็ฝากดูแลทุกอย่างอะหน่วยงานความมั่นคงต่างทำเข้าใจกันให้ดีนะจ๊ะท่านก็รับไป เขามีการมองว่าการที่คุณเศรษฐาได้เป็นนายกเพราะว่าท่านนายกประยุทธ์ให้การสนับสนุนคุณเศรษฐาด้วยอย่าไป มองงั้น สิท่านก็มาด้วยกระบวนการขั้นตอนต่างๆผมไม่

แล้วก็ลดกระจกลงนะแล้วก็ยังบอกมือ

นี่ฮะ อืม อ่า